เรื่องนี้ตามต่อค่ะที่จังหวัดตราดนะคะกรณีอาสาสมัครทหารพรานพิชิตมานกิจหรือเต้
ที่อยู่ในสังกัดกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ห้าสามหกเขาล้าน
นั่งดื่มเหล้ากับนางสาวฝนที่เป็นภรรยาอายุสิบเก้าปี
ดื่มเหล้าเมาแล้วทะเลาะกับภรรยาเอาปืนลูกซองสั้นยิงใส่ภรรยา
จนภรรยาได้รับบาดเจ็บอะนะคะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคืนนี้ไปมอบตัวที่สพไม้รูด
แต่เขาอ้างว่าก็ทะเลาะกันยิงขู่เฉยตั้งใจจะแค่ขู่

แต่เข้าแบบต้นคอขวา จนภรรยาบาดเจ็บสาหัสเลยนะ

ดูสิคะ พอมอบตัวแล้วเนี่ยนะคะตำรวจก็นำตัวอสพิชิตขึ้นรถไปทำแผลด้วย
ญาติของคนเจ็บมา มาชี้หน้าด่าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูบรรยากาศกันหน่อย
เป้ ทำฝนทำไมอะ ฮะ ทะเลาะเรื่องอะไร แล้วที่ให้การก็นักข่าว ทะเลาะกันครับ

คิดอย่างนั้นจริงครับ
มึงเอาเงินจากไหนมาให้หลานกูเป็นแสน

อีก
หลานเขาเอาเงินเป็นแสนเนี่ยไปที่ไหน

ญาติของคุณฝนคนเจ็บอะค่ะ

เลยแล้วก็พูดอยู่หลายประเด็นนะคะ

ประเด็นเรื่องเงินด้วยที่ผู้ก่อเหตุ

ลักษณะที่ว่าคนเจ็บเอาเงินไป

คือนายพิชิตผู้ก่อเหตุไปมอบตัว

รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาอ้างว่าสาเหตุคือทะเลาะกัน
ตั้งใจแค่จะขู่แต่พลาดอ้างว่าพลาดนะคะ
พลาดไปโดนภรรยากระสุนเข้าที่ต้นคอขวาหนึ่งนัด
บอกว่าเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบตอนขณะที่ทะเลาะกันทำไปด้วยความโมโห
เราไม่ได้เจตนาใช่ไหม ตอนตอนนั้นยิงแล้วยังนั่งงงอยู่ แล้วแล้วทำไมถึงตัดสินใจหนีอะครับ ครับผมไม่ได้เจตนา เพราะว่ากลัวญาติญาติกลัวทางญาติเขาด้วยครับ ครับผมก็เลยหนี อ๋อกลัวถูกญาติทำร้าย ส่วนญาติของคนเจ็บค่ะบอกว่าก็เนี่ยที่เห็นเมื่อกี้ให้ดูภาพไปที่ไปชี้หน้าด่า ครับ
โมโห ก่อนหน้านี้ตัวผู้ก่อเหตุไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
บอกว่านางเสาฝนภรรยาไม่ยอมทำงานผลาญเงินจะขอเลิก
ญาติของฝนบอกไม่จริงนะคะไม่จริงเลยที่ไปให้ข่าวแบบนี้ครอบครัวเสียหายมาก

เขาบอกว่าเขาให้เงินหลานเป็นแสนๆน่ะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ เออเขาเอาไปเข้าจริงแต่ถามหน่อยว่า
ที่เอาไปเข้าอะให้หลานเท่าไหร่ อ่าแล้วมันเป็นผัวมันต้องรับ
ผิดชอบไหมมันต้องรับผิดชอบ เมียมันได้ตังค์ไอ้ค่า ก็ของกศน.
มาสองพันผัวไม่มีเงินกลับบ้าน เมียเอาตังค์ให้ผัวกลับบ้านหมด ลูกจะขอสักบาทยังไม่ได้ เอาไปผัวหมด คือให้
นี่ค่ะญาติเขาบอกไม่ไหวมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ได้ยังไงให้
สัมภาษณ์ทำให้ครอบครัวเขาเสียหายแล้วเนี่ยมายิงฝนเขาเนี่ย
สารวัตรสพไม้รูดค่ะก็บอกว่าคืนหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจก็ตั้งจุดสกัดปิดล้อมตามเส้นทางกดดันผู้ต้องหาไม่ให้หนีนะคะ
ก็เชื่อว่ากบดานอยู่ในป่าชายทะเลจนเย็นเมื่อวาน
พาพ่อแม่ของผู้ต้องหาไปช่วยคุยไปช่วยเจรจาจนสุดท้ายผู้ต้องหาก็มอบตัว
ตำรวจบอกว่ามูลเหตุน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุยังไม่เจอ
คาดว่าอาจจะตกไประหว่างหลบหนีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ทีนี้ก็ต้องนำตัวไปทำแผลทำแผลที่โรงพยาบาลเสร็จก็ฝากขังที่สารทหารจังหวัดสะแก้ว
จะไม่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะถูกญาติของคนเจ็บทำร้ายเพราะว่าญาติยังอยู่ในอารมณ์โกรธแค้น

ทีนี้โคศกกองทัพเรือค่ะพลเรือโทปกครองมนธาตุพลินก็บอกว่าทางต้นสังกัดของผู้ก่อเหตุอะ
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนี่คือการกระทำความผิดที่มันผิดระเบียบ
คือนอกจากผิดกฎหมายแล้วมันก็ผิดวินัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ก็เสนอให้ปลดเลยนะคะปลดจากการเป็นอาสาสมัครทหารพราน
ให้มีผลตั้งแต่เมื่อวานเลย แล้วก็ออกมาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
โฆษกองทัพเรือยืนยันว่ากองทัพเรือจะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดโดยเด็ดขาดค่ะ
ครับ ทุกผู้ชมครับ